ตอนนี้ก็ซ้อมเลี้ยงน้องปีใหม่ไปก่อนละกัน

ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่สาวลูกทุ่งนะคะ

ก่อนหน้านี้ค่ะหลายคนก็ตกออกตกใจนะเชอรี่
บอกว่าอุ๊ยลำบากเจอพิษโควิดสิบเก้า
จนต้องขายรถทิ้งนะคะ

เพื่อเอาเงินมาจุนเจือตัวเองก่อนนะคะ
เพราะเธอได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งสองรอบเลย

ต้องออกมาประกาศขายรถคู่ใจที่เธอใช้มาตลอดหลายปีเลย
เนื่องจากว่าต้องการนำเงินไปใช้จ่ายค่ะ
ในช่วงที่ไม่มีงานเพราะว่าโควิด สิบเก้า นี่แหละ
แล้วก็หลังจากที่เธอนั้นขายรถคันเก่าได้ไม่นาน
เอ้าเธอค่ะคุณค่ะนี่

หลายคนก็งงแล้วค่ะทีนี้ว่าเอ๊ะมันคืออะไรกัน
ไหนตอนแรกบอกเออขายรถเนี่ยเพราะต้องการใช้เงิน
และจู่เนี่ยซื้อรถคันใหม่ได้ยังไงกัน
ลาล่าค่ะเขาก็ได้ทำคลิปเฉลยไว้นะคะ
ว่าเธอได้รับการช่วยเหลือจากน้องชายสุดที่รัก
นั่นก็คือคุณฟิล์มรัฐภูมิค่ะ
ให้เงินจำนวนมาสองแสนบาท
เธอบอกว่าฟิล์มเป็นห่วงเธอไม่มีรถใช้
กลัวจะเดินทางลำบากค่ะ
ทางเราเนี่ยก็ได้ไปเจอหนุ่มฟิล์มนะคะ
เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วยเหลือพี่ลาล่ามาตลอดนะครับ

แต่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
แล้วก็ที่ให้ยืมเงินสองแสนบาทครั้งนี้

มีคนเข้ามายืมเงินตลอดเลยหลายคนด้วย
รวมๆกันก็เป็นล้านแล้วนะคะ

แต่หลักเลยผมเห็นว่าเขาเดือดร้อนตรงนี้

แต่กับการที่ผมคำนวณให้เขาแล้วด้วยว่า

ที่อยู่ใกล้ตัวผมไม่คืนกันไปหมดเลย

เดี๋ยวก่อนต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ
ว่ารถคันนี้คุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ย
เขาให้คุณลาล่ายืมมาก่อนสองแสนบาท

แล้วก็นิดนึงนะจ๊ะแหมใกล้แล้วใกล้สิ้นเดือนนิดนึงนะคะ

เพราะว่ารถคุณพี่เขาก็ต้องใช้เนาะทำงานออกกงออกกองอะไร